คนนี้บุกเข้าไปในห้องของหญิงสาวหวังจะกระทำอนาจารย์นะคะ
แต่ต้องบอกว่าด้วยไหวพลิบของเธอเนี่ยทำให้เธอรอดมาได้ค่ะ
คุณผู้ชายที่เป็นเสื้อสีส้มสวมเสื้อสีส้มเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เลยนะคะ
หมวกกันน็อกด้วยเดินไปเคาะห้อง อยู่ชั้นหนึ่ง ครับ
พอประตูเปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะผู้ชายคนนี้ก็รีบเข้าไปในห้องเลย
คือ จะเข้าไปล่วงละเมิดเจ้าของห้อง นะคะนี่ค่ะผู้เสียหายเดินออกมา
เพราะอะไรเธอถึงเดินออกมาได้คะคือจะเห็นว่าเจ้าของห้องเนี่ย
อันนี้คือเธอออกอุบายบอกว่ากลัวท้องก็ขอไปซื้อถุงยางอนามัยก็แล้วกัน
แล้วเธอก็ออกมาซื้อให้แต่เธอไม่เข้าไปในห้องเนี่ยค่ะสักพักหนึ่ง
ผู้ชายเสื้อส้มออกมาจากห้องของเธอทำท่าเหมือนจะทำร้ายแล้วก็เดินหนีไป
นี่ค่ะนี่คือภาพที่เป็นหลักฐานนะคะซึ่งคุณเอนะคะอายุยี่สิบสองปี
ไปพบกับนายเอกพบเหลืองประเสริฐสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยเร่งรัดคดี
แล้วช่วยติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ แล้วเธอก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
นี่คือเหตุการณ์เมื่อสิบเก้ามกราคมประมาณเที่ยงคืน
ก็มีคนมาเคาะประตูห้องเนี่ยค่ะเรียกชื่อให้เปิดประตูหน่อย
ก็คิดว่าเป็นพี่ชายก็รีบเปิดประตูแต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นในบอม
บุกเข้าไปในห้องแล้วพยายามจะข่มขืนเธอแต่เธอเนี่ยตั้งสติได้นะคะ
ก็ออกอุบายบอกว่ากลัวจะท้องให้ในบอมไปซื้อถุงยาง
บอมบอกไม่มีเงินเธอบอกอะงั้นเดี๋ยวออกไปซื้อให้
ให้ในบอมรออยู่ในห้องนะเธอก็ออกมาแล้วก็โทรหาพี่ชายให้แจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงห้องเธอบอกเธอรู้สึกอายก็เลยบอกตำรวจไปว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
แต่พอตอนเช้าเนี่ยพี่ชายพาไปแจ้งความที่สอนออุดมศุกร์
ตำรวจก็ให้เธอไปตรวจร่างกายแล้วบอกว่าอีกสามอาทิตย์จะออกหมายเรียกในบอม
ซึ่งเธอบอกว่าช่วงเวลานั้นต้องอยู่อย่างหวาดผวากลัวว่าในบอลจะกลับมาก่อเหตุซ้ำค่ะ เราก็เริ่มออกอุบายในการที่จะให้เขาออกไปในการที่บอกว่าหนูกลัวนะหนูพี่ไม่มีถุง เราออกอุบายประมาณสามรอบไม่แน่ใจว่า
จะเป็นที่เพศหนูหรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนกับอยากจะเปลี่ยนธอมให้เป็นเธออะไรอย่างเงี้ยที่แบบผู้ชายเขาพูดกันอะ อืม อาจจะเป็นอย่างนั้น ใช่ค่ะ แต่ว่ามัน ไม่ควรทำแบบหนูแบบนี้เพราะว่าเพศหนูก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าหนูไม่ได้ชอบเขา อืม เหมือนเหมือนเหมือนอยากจะแกล้งเรา อืม
แต่ตอนนี้หนูต้องการให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ก็คือในคุก
นี่ค่ะเธอบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเธอ
เพราะเธอเนี่ยคือเป็นสาวหล่อเป็นสาวหล่อตำรวจสนอุดมศุกร์เนี่ยก็บุกไปค่ะ
บุกไปที่อพาร์ทเมนต์แล้วไปควบคุมตัวในบอมมาได้นะคะ
ภรรยาในบอมกับเพื่อนก็มาที่โรงพักด้วยนะคะ
ซึ่งภรรยาบอกว่าเธอก็อยู่กินกับนายบอมมีลูกหนึ่งคนอายุหกขวบ
ไม่รู้เลยว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้เ ธอเข้าไปขอโทษผู้เสียหายแล้วครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ
ขณะที่ผู้เสียหายพร้อมกับครอบครัวก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พ่อของนางสาวเอผู้เสียหายเนี่ยบอกโมโหมากเลยนะคะว่า
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดจะข่มขืนลูกสาวตนเองนะคะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องในบอมให้ถึงที่สุดค่ะ